ก็กับตำนานหมายเลขแปดของโลกแล้วกัน

เป็นใครไปไม่ได้นาทีนี้ก็ต้องยกให้เขาซึ่ง
โอ้โห มาเต็มที่เลย นะ
วันนี้เราจะพูดถึง ชายหนุ่มคนนี้แล้วกันไม่หนุ่มแล้วมั้งตอนนี้ ไม่
ไม่ค่อยหนุ่มเท่าไหร่นะครับก็ สามสิบสองได้ไหม เอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ค่อยหนุ่มนะครับไม่หนุ่ม
น่าจะน่าจะสามสิบ เกินสามสิบสี่สามห้าแล้วแน่ เกินเกิน
เพราะว่าเขา turn pro โอ้ยน่าจะสี่สิบแล้วเพราะว่าเขา turn pro ตอนหนึ่ง หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ turn pro สิ น่าจะ ไม่ไม่ ถึง
เป็นเด็กฝึกหัดตอนปีหนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าแปดเก้าตอนนั้นเขาอายุแปดขวบ แปดขวบ ก็ สี่สิบแล้วล่ะ
เออว่ะหนึ่งเก้าแปดหนึ่งว่ะเขาเกิดประมาณหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เออว่ะแก่กว่าพี่อีก
โอ้แก่กว่าผมเหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเจอหลาดก็เป็น เด็กฝึกหัดของลิเวอร์พูลครับ มา
ก็คือเริ่มเป็นเด็กฝึกหัดตอนปีหนึ่งเก้าแปดเก้าครับ เป็นนักเตะเยาวชนให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุแปดขวบ
ของทีมมาตั้งแต่อายุแบบไม่ถึงไม่ถึงสองหลักเลยแค่หลักเดียวแล้วก็ได้เป็นนักฟุตบอล เยาวชน นะครับ
รวมมาถึงเด็กที่เชียร์ลิเวอร์พูลในยุคพี่อะ
เป็นชื่อเรียกสำหรับกองกลางเก่ง
เวลาที่เราไปเตะบอลเนอะเราจะ
อนบานอ่านี่จอนบานนี่ว่าอะไรอย่างงี้ก็จะเป็นหนึ่งชื่อหนึ่งชื่อที่ที่
อันนี้ขำมีอยู่ไม่ใช่มีอยู่ช่วงหนึ่งจริงอะ
ถ้าถ้าเกิดเตะบอลแบบจริงจังนะช่วงที่จริงจังที่สุด
แล้วสิ่งที่มันผิดคาดกว่าการเป็นโกด้วยส่วนสูงที่ไม่ได้สูงมาก
แต่คนที่เราพยายามจะแบบเรียกตัวเองว่าแบบเป็นนักเตะคนนั้นน่ะ

คือเชียร์ลิเวอร์พูลแต่มึงจะไปเป็นชไมเคิลทำไมวะ
แต่ตอนนั้นโกลิเวอร์พูลมันไม่มีไง
โก ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นเดวิด เจมส์ จากเดวิดเจมส์

ดูเวอร์หน่อย เออตอนนั้นเขายังไม่
แต่แต่ช่วงหลังเขาเก่งนะแต่ช่วง
ตอนอยู่วิลล่าครับ

ใช่ ติดทีมช่องติดทีมชาติมั่วซั่วเลย เออบ้าบอจริง อ่านะฮะครับ เรื่อง
เจอหลาดที่น่าสนใจก็คือจะไม่ได้เหมือนกับแจ็คกิลิชที่เราเคยเล่าหรือดูเบคแคมที่เราเคยเล่าก็คือ
เจอหลาดไม่ได้ถูกปล่อยยืมไปทีมไหนเลยครับก็
ได้โอกาสลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในปี
ตำแหน่งแรกที่เจอหลาดเล่นก็คือแบ็คขวา

ก่อนที่เจอหลาดจะค่อยขยับครับ

บางทีก็ขยับไปเล่นทางริมเส้นทางด้านขวาบ้าง
ก็ขยับมาหลายตำแหน่งครับจน
ตำแหน่งที่ดีที่สุดผมว่าของเจอหลาดก็จะเป็น
พวกหรือไม่ใช่ เฟนันโดตอเรส

อ่า ใช่ใช่ยุคนั้นน่าจะเป็นยุคพีคสุด อืม

ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเจอหลาดเริ่มมีบทบาทกับ
เขาก็เริ่มเริ่มได้เล่น เริ่มขยับเนอะ
เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้ไอ้เด็กคนนี้
มันมันน่าจะมีแววอะไรเงี้ย
แต่ก็ยังไม่ได้ โดดเด่นเพราะตอนนั้นก็ยังมี ใช่
ใครหลายคนที่ยังเป็นแบบผู้เล่นตัวหลักอยู่

เขายังไม่ได้โดดเด่นออกมาขนาดนั้น
แต่ก็เป็นตัวสอดแทรกอยู่เรื่อย

เป็นศูนย์รวมจิตใจในแนวรุกเหมือนยุคที่เราเห็นในยุคของ

ก็พอเจอหลานเริ่มอายุมากขึ้นนะครับ

ก็คือเล่นกองกลางตัวปั้นเกม

ครับ จากที่เล่ามาเบื้องต้นครับ อืม มา
ผม ออกตัวก่อนเลยว่า
สำหรับผมเจอหลาดเป็นนักเตะที่
ที่น่าจะครบเครื่องที่สุด
ของพรีเมอร์ลีกคนหนึ่งเลย
คือถ้าเราเอานักเตะ
ในยุคที่เจอหลานเพิ่งเติบโตมา
ผมว่าเจอหลาดอะเหมือนเป็นส่วนผสมของ
ทั้งสี่คน รวมเป็น คนเดียวอ่าอ่า

ในการยิงไกลหรือยังไงก็ตามแต่
แล้วก็ เรื่องของพละกำลัง
เจอหลาดในช่วงที่ยังไม่ถึงอายุเลขสาม
เขาสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงสนามได้ตลอดอา

เป็นจุดที่เจอรัฐเก่งมาก

เหมือนที่เราเล่าเมื่อกี้ก็คือช่วงผนึกกำลังกับพวก

เจอหลาดก็ผนึกกำลังได้ดีมาก
ใช่ใช่ตั้งแต่ยุคนั้นเลย

ซึ่งเป็นยุคที่ผมว่าเป็นยุคที่เจอหลาดก็ได้ผลประโยชน์จากตอเลส

เป็นการช่วยผลักดันซึ่งกันและกัน

ในในหนังสือที่เจอหลาดเขียนก็มีการพูดถึงตอนเล็กไว้เหมือนกันว่าแบบ
ตอนนี้เป็นคนที่เขามองตาก็รู้ใจ
ก็คือว่า แค่มองก็ปุ๊บรู้ก็รู้เลยว่าเดี๋ยวตอเลสจะไปที่ตำแหน่งไหน

ตอนนี้ก็รู้เหมือนกันว่าเจอหลาจะต้องวางบอลให้เขาที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็ต้องบอกว่าชีวิตจุดสูงสุดของการเป็นนักฟุตบอลตอเลสก็คือ

เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ที่มิลานหรือที่เชลซี ใช่
หรือที่เขาไปเล่นที่ญี่ปุ่นกับทีมอะไรนะสางนันโทสุหรือเปล่าไม่แน่ใจ

ทำให้ตอเลสไปไม่สุด
เหมือนที่เคยอยู่กับลิเวอร์พูล

แล้วก็ ไปสู่จุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือตอนผนึกกำลังกับลุยโซเลส
อันนั้นชัดเจนอันนั้นชัดเจนเราว่ามันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่สองคนไงตอนนั้นอะ
ใช่นี่เล่น เกมลุกได้เต็มที่เลย แล้ว กองหน้า
อีกคนนึงที่เป็นแบบเป็นตัวที่เซนต์บอลดีอะพักบอลได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยแบบ เออส่วนผสมตรงนั้นมันค่อนข้างดีมันเลยทำให้คู่เนี้ยมันมันยิ่งแบบมีโอกาสได้ได้เล่นมากขึ้นอะ
ที่ย้ายมาจากอินเตอร์แรกมันก็ยังไม่ค่อยเข้าข้อมากนักมันก็เลยบ่มเพาะมันยังไม่ถึงที่สุดเนาะ

เกือบได้แชมป์ นะ ทุกคนน่าจะรู้ดราม่าผมขอไม่พูดต่อแล้วกัน เศร้าใจ อืม นะ
ย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ครับเป็นช่วงที่หลังจบฟุตบอลยูโร
ยังไม่อยู่ยังไม่อยู่ในในลีกนั้น

อ่า เขา ชอบเจอราร์ดมากในปีสองพันสี่เนี่ย
ชอบมากในปีสองพันสี่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เจอหลาดเกือบจะเปลี่ยนสีเสื้อจากสีแดงไปเป็นสีน้ำเงินแล้ว
ขนลุกขนลุกสู้เลย
คือวันนั้นน่ะพูดเลยว่าไม่มีเพื่อนไปดูบอล
ตอนนั้นตอนนั้นยังเรียนอยู่ยังอยู่ยังอยู่หอพักอยู่ใช่ไหม
แล้วก็ ไม่มีเพื่อนไปดูบอลเราก็เลยเออยังไงก็ต้องก็ต้องดูว่ะ

ก็ไปที่ที่บาร์บาร์แถวแถวใกล้ๆมหาลัยอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดฟุตบอล
แล้วเราเราเลือกผิดหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือน
เหมือนทั้ง เราว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร้าน น่าจะเป็นเด็กผีหมดเลย ที่อุปโลเป็นเชียร์มิลาน
แล้วแบบมีแต่คนเชียร์มิลานแล้ว ครึ่งแรกโดนสามศูนย์ จำได้ว่าเดินกลับเดินกลับห้องตั้งแต่หมดครึ่งแรกอะ
เดินร้องไห้กลับบ้านไอ้กลับกลับไปที่ห้องและไปแล้วเพื่อนในห้องก็แบบเล่นเกมอยู่แล้วแม่งเห็นเราร้องไห้ว่าแบบ

เพื่อนบอกเฮ้ยใครทำ อะไรมึงจะลงไปหาเรื่องเขาอีกบอกเออไม่มีแต่แบบ สามศูนย์อะ อ๋อ
นึกออกป่ะ เราเราหมดหวังแล้วก็ ก็นั่งคุยกับเพื่อนใดๆก็ว่าไปสักพักนึง อืม
ทำใจไม่ได้ก็กลับลงไป ดูอีกโดยที่อืม
เปลี่ยนร้านดูและไม่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลเป็นความอัปยศในชีวิตมาก
คือแบบแย่มากตอนนั้นรู้สึกแย่ แล้วก็ลงไปนั่งดูเว้ย
ลูกแรกไอ้ลูกแรกที่กลับมาตีตีเสมอที่เจอราร์ดเป็นคนยิง
ถ้าจำภาพได้คือที่ยิงเสร็จแล้วก็เขามาวิ่งแบบ
โบกมือให้กองเชียร์เสียงดังขึ้นนะครับ อ่า อ่าปลุกเร้า อารมณ์
ปลุกเล้าอารมณ์นั่นคือภาพแบบโคตรจำเนอะ
แล้วก็ อ่า สมิเซอร์ยิง แล้วก็ซาบี้อลองโซ่ซ้ำลูกโทษเข้าไป
สามพอเสมอสามสามตอนนั้นน่ะ ในใจก็ยังไม่ได้คิดว่าแชมป์นะ
เพราะว่า เรายังรู้สึกว่าดวงเราไม่มาแต่แรกอะ
เราคิดว่าโอ้โหเจอลูกโทษก็ไม่น่าไม่น่าจะสู้ได้หรอก
แต่ก็ในใจก็หวังลึกๆอยู่แหละ ซึ่งมิลานยุคนั้นคือ
เอาจริงมิลานยุคนั้นเรายอมเรายอมอยู่แล้ว เนาะยุค สิบเอ็ดตำแหน่งอะ
สุดยอดทั้งหมดอะยุคที่แบบ อ่าเอสกาดาวิดเซดอฟคือตรงนั้นมันมีแต่
กองหน้าเป็นเชฟเชนโก้ที่สุดท้ายมายิงลูกโทษไม่เข้า
คือเราแบบคือวันนั้นจริงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่แบบเฮ้ยเรารับไม่ได้ที่มันสามศูนย์เว้ยแบบ
ครึ่งแรกโดนสามศูนย์ มันมันเศร้าเกินอะ
แล้วการพลิกกลับมาเสมอ สามสาม นี่ก็คือสุดๆแล้ว
อีกครึ่งละสิบห้านาทีนั้นคือ นั่งไม่ติดอะ อืม

เพราะว่ามันมันหมินเมหลายรอบ

คือวันนั้นถ้าถามเราเราให้เจซี่ดูเด็กเป็น

เซฟกระจุยกระจายแล้วก็มาเซฟลูกโทษอีกอะไรเงี้ย

แล้วตอนที่มันได้แชมป์อะจำได้ว่า

เออแบบอยากซื้อมาเก็บใส่กรอบเลยอะ

ไม่ได้ซื้อ ไม่รู้ทำไมไม่ซื้อด้วยนะ

ตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังเริ่มสงสัยทำไมกูไม่ซื้อ
แต่ตอนนี้อยากได้มากแล้วเล่นกี่บาทด้วยนะ

เอ่อสิ่งที่เราไม่ไม่ได้อยู่
ในสนามแล้วเราไม่มีทางรู้ว่า

มันคือแบบ เขาเรียกอะไรวะ

มันคือ เวทมนต์ของเพลงนี้จริงๆเพราะช่วง ขนลุกเลยเนี่ย

ที่อยู่ในสนามทุกคนร้องเพลงนี้จะร้อง

เราว่าร้องเพื่อหลักๆคือให้กำลังใจนะ

กระตุ้นให้ทีมกลับมาชนะขนาดนั้นหรอก สามศูนย์
มันเยอะไปอะ ทำใจจริง

ตรงตั้งแต่แบบ เจอหลาดยิง

มันก็ นั่นแหละนั่นแหละ

ค่อนข้างจะดีกับเขาเนาะ ค่ำคืนที่อิสตันบูล

อิสตันบูลกลายเป็นอิสตันเรดไปเลยคืนนั้น
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่อิสตันบูล

ก็ เกิดดราม่าอีกครั้งหนึ่งของเจอราช
ก็คือว่าเป็นโชเฟ่มูลินโยคนดีคนเดิม
กลับมาหาเจอราชอีกครั้งหนึ่ง

พร้อมกับจะเอาให้ได้กูจะเอา
พร้อมกับทุ่มเงินสามสิบสองล้านปอนด์ครับซึ่งเป็น

แพง มากครับ แล้ว เทียบค่าเงินอะใช่ใช่
เหลือแค่ให้เจอหลาดไปปลั๊กอินกับเชลซีแค่นั้นเองอะ
เป็นเจอหลาดจะไม่หวั่นไหวได้ไงเพราะว่านั่นคือขุมกำลังของเชลซี
คือเจอหลาดก็คงคิดเหมือนกันว่าแบบเชี่ยถ้าอย่างนั้นกูน่าจะต้องแบกทีมนี้จนหลังแอนอีกละ อ่า
เพราะว่าปีที่แล้วมึงก็จะย้ายปีนี้มึงจะย้ายอีกเหรอ
ตอนนั้นสื่อทุกเจ้าฟันทงลงประเด็นว่ายังไงเจอราชไปไปแน่แล้วจะไปเชลซีด้วย
แต่สุดท้ายครับ เจอหลาดตัดสินใจเหมือนเดิมอีกครั้งครับก็คือ ไม่ย้ายไปเชลซีครับ อืม
อะไรไม่มีครับก็คือไม่มีการหักคอด้วยพวกเด็กอะไรเลยก็คือไม่มีแล้วหรือไม่มีแล้วหรือไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยสัญญาเพียวสัญญาเพียวก็คือสัญญาหนึ่งแสนปอนด์ต่อสัปดาห์สัญญายาวครับแล้วก็ก็น่าจะเป็นน่าจะเป็นการปิดประตูเกี่ยวกับข่าวการย้ายทิ้งของเจ้าหลัดไปกับตลอดการเลยก็ว่าได้เพร
ตอนที่มูอยู่อินเตอร์หรือแม้กระทั่งอันเช่ที่เรอัลมาดริดเนี่ยก็ไม่ได้ ไม่ได้
เขาเรียกอะไรไม่ได้ทุ่มหนักมากนัก
ก็เหมือนลองลองแยบแยบดูเฉย
ข่าวมันก็เลยไม่ดูรุนแรงเท่ากับตอนเชลซี

ก็หลังจากที่เสร็จสัญญาครับเจอหลัดก็ออกมาขอโทษแฟนบอลครับ
ว่าแบบทุกอย่างมันเป็นเพราะความไม่หนักแน่นของเขาเอง
แล้วก็ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเกิดความไม่มั่นใจในตัวเขา
จริงมันก็มันก็มีหลายเหตุการณ์ก็คือว่า
สิ่งที่เจอราตัดสินใจไปเพราะช่วงนั้นอะ
สัญญาของเจอหลาดกับลิเวอร์พูลมันคาราคาซังกันอยู่มัน
มันเหมือนเจอหลาดมีความน้อยใจลิเวอร์พูลที่ว่าเฮ้ย
เราก็เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์มาเหมือนกันนะ
แต่ทำไมแบบเรื่องของสัญญาทำไมทางลิเวอร์พูลดูแบบ
ไม่มีความเร่งรีบเร่งร้อนหรืออะไรมากนัก
ทั้งที่ตัวเขาคือนักเตะอันดับหนึ่งของทีม
ทำไม สโมสรดูไม่มีความที่จะแบบอืม
พอมีข้อเสนอจากเชลซีมาปุ๊บเอ๊ะ หรือจะย้ายดีวะ
นะครับ อืม อืม ก็ถ้าจะให้พูดจริงก็คือการ
เป็นการตัดสินใจที่ถูก
เพราะว่าทำให้เขาได้เป็นตำนานของลิเวอร์พูลต่อไป
คือการที่ย้ายไปเชลซีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงที่สุดแล้วความเป็นตำนานเหมือนที่เป็นทุกวันนี้
ถ้าวันนั้นย้ายไปเชลซีมันจะมันจะยังมีหรือเปล่าหรือมันมีน้อยหรือไม่มีเลยอันนี้ไม่รู้
แต่คือ พอไม่ได้ย้ายไปอะครับ มันก็ ส่งผลกระทบกับทีมชาติอังกฤษเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนไหนก็ตามก็ไม่สามารถที่จะทำให้ลำพาดกับเจอหลาดเล่นคู่กันได้

ใช่ก็อาจจะทำให้ทีม ชาติอังกฤษสามารถเจอโซลูชั่นที่ถูกต้องและเหมาะสมในการวางเจอหลายกับแลมพาร์ดเข้ามาเล่นด้วยกัน อา
แค่ว่ามันไม่เกิดขึ้นในโลกของเราแค่นั้นเอง
ย้อนกลับไปนิดนึงครับในช่วงต้นที่เราเล่าถึงเรื่องของความเป็นผู้นำใช่ไหมของเจอหลาดก็คือว่าอืม
เป็นการย้ายทีมที่แบบ อะไรวะ ที่สุดครั้งหนึ่งของของโลกฟุตบอลครับ ขอยังไม่ลง detail เนาะเพราะมันจะค่อน ข้างยาวไป อะไรวะ เออ อืม
ไม่น่าจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จมากนัก อ่าไม่ใหญ่พอสำหรับเขาตอนนั้น แต่ตอนนั้น
อยู่อังกฤษแล้วด้วยซ้ำหรือจริงถ้าแบบ คือจริงก็มีแฟนลิเวอร์พูลจำนวนมาก
ก็เหมือนจะไม่ได้เปิดใจรับกับโซเลสเหมือนกันเนาะ
เขาก็รู้สึกว่าแบบขนาดขนาดแฟนบอลทีมตัวเองยังไม่ได้ซัพพอร์ตเราขนาดนั้นเลย

แล้วย้อนนิดนึงคือเขามาแทนเฟอร์นันโดตอเรสไง
ซึ่งตอเลสทำผลงานไว้ได้ดีมาก
เขาเป็นความหวังต่อจากตอเลสก็ไม่แปลกที่จะโดนกดดัน
ซึ่งความน่าเสียดายคืออีสองคนนี้มันดันไม่ได้เล่นด้วยกัน
ใช่ คือแหลบกันอยู่แค่นัดสองนัดเองมั้ง

ไม่น่าจะแหลบเลยมั้งพี่หรือไม่แหลบเลยก็ไม่ได้

อะไรอย่างเงี้ยสักสักอย่างนะอันนี้จำดีเทลแน่ไม่ได้แต่ เป็นอะไรอย่างนั้นอะแบบ แม่ไม่ได้เห็นอืม ครับ
ก็เป็นเจอหลานเนี่ยครับเป็นคนกล่อมโซเลสบอกว่า เดี๋ยวตัวเขาจะไปคุยกับเบรนแดน ร็อดเจอร์ให้
เรื่องของการย้ายทีมคือเขารู้อยู่แล้วว่าโซเลสอยากย้าย
คือมันก็อารมณ์เดียวกับเรื่องที่ที่เจอหลาดเคยจะย้ายไปเชลซีครับมันคือเหตุการณ์ เดียวกัน อืม
ทำให้เจอหลาดมีความเข้าใจในโซเลสเป็นอย่างดี
ก็เจอหลาดพยายามโน้มน้าวครับบอกว่า ก็ด้วยใช้ความความเป็นผู้นำ ในการที่แล้วก็ความเป็นมีอิทธิพลสูงในห้องแต่งตัว
ก็บอกบอกโซเลสว่าอย่าเพิ่งย้ายทีมในปีนี้เลย
เมื่อถึงตอนนั้นโซเลสจะมีทางเลือกมากกว่าอาเซนอน

โซเลสโชว์ฟอร์มสุดยอดมากแล้วก็ อ่าสุดยอดจริง
ก็ได้ย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่าเซนต์จริงก็คือบาเซโลน่า
อ่าแล้วก็ไปยิ่งใหญ่จริงด้วยนะ ใช่ครับ
กับบาร์เซโลนาคือคือไปโอเคแหละเรื่องเรื่องของฟอร์มมันอาจจะไม่ได้ peak กว่าเดิมสักเท่าไหร่ถ้าถามพี่แต่ว่า
คู่กับเนม่าเมซี่อย่างเงี้ยมันกลายเป็น อ่า world class talent ขึ้นมาเฉยๆเลย นะ ก็ ก็ กลายเป็นสามประสาน เอ็ม เอส เอ็น อืม ใช่ ก็ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เจอราร์ดมีส่วนเนาะในการในการช่วยบิวตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คือถ้าไม่มีเจอหลาดพูดในวันนั้นแล้วโซเลสไม่ฟังเจอหลาด

มันก็คงจะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งแต่บังเอิญว่าเจอหลาดมีความเป็นผู้นำสูงแล้วก็
เป็นคนที่มีอิทธิพลต่อนักฟุตบอลทุกคนที่อยู่ในลิเวอร์พูล อืม เขาก็เลยฟังเจอราร์ด
จำโมเมนต์เมื่อกี้ก็พอพูดถึงเรื่องความเป็นผู้นำมันมีโมเมนต์หนึ่งที่เรา
เราเห็นความบ้าพลังของเจอหลาดในการเป็นผู้นำคือ อ่า ปีเนี้ย ปีที่ ปี ปีลื่นอะ
ปี สองพันสิบสาม สองพันสิบ สี่อะ อ่าปีนั้น แมตช์ที่ ทำให้เรามั่นใจว่าเราใกล้ถึงแชมป์ที่สุดอะจริงๆมันคือแมตช์ที่เราเอาชนะ อ่า สอง พันสิบสามสิบสี่ใช่ครับ

เราถือแชมป์อยู่ในมือเราแล้วถ้าเราไม่พลาด
ถือแล้วถือแล้วหูนึงอะ
ถือแล้วหูนึงแค่ไม่แพ้ไปจนจบฤดูกาล เราก็จะเป็นแชมป์
แมตช์นั้นจบแมตช์เจอหลาดเรียกทุกคนมาเหมือนเมื่อบูมอะครับทุกคน
ถ้าถ้าใครใครเคยเห็นหรือลอง search ดูใน YouTube น่าจะมี
คือเจอหลาดเรียกทุกคนมาเหมือนบูมก่อนลงแข่งอีกครั้งหนึ่งในในตอนในตอนที่บอลจบแล้ว
แล้วก็พูดประมาณว่าแบบเฮ้ยเราทำมาถึงขนาดนี้แล้ว

วีคหน้าเราจะไปนอริชแล้วก็ทำเหมือนแบบเหมือนเดิมแบบนี้อีกครั้ง อืม
แล้วเราจะเอาแชมป์มาให้ได้อะไรประมาณเนี้ย
โมเมนต์นั้นคือจำได้ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด

แบบคือเจอราร์ดแม่งอันนั้นเท่จริงเราก็รู้สึกว่าคำพูดนั้นโคตรเท่
กว่าจะชนะได้ก็แทบตายอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก รู้สึกโอเค แล้วก็ฤดูกาลเดียวกันอีกก็เป็นแมตช์ที่เรา การันตีแล้วว่าไม่ได้แชมป์แน่ๆ
ไม่รู้ใคร จำได้ไหม เจอหลาดเป็นคนเดินมากอดคอแล้วก็แบบปัดกล้องไม่ให้ถ่ายอะ อืม
ความภาวะความเป็นผู้นำเนาะ ซึ่งนั่นแหละเหมือนที่เราบอกกันว่าพูดถึงเจอราร์ดก็จะพูดถึงฤดูกาลนี้ ครับ
ไม่พูดถึงฤดูกาลนี้ก็ไม่ได้ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เราพูดเรื่องดีไปแล้ว นะ ก็น่าจะเป็นแบบ อะ เรื่องที่ เขาเรียกอะไรดีอะ
จำฝังใจของเจอราร์ดเหมือนกัน
ใช่ ก็ ของ ฤดูกาลนี้ จากการเป็นเจอหลาครับก็กลายเป็นเจอลื่นครับ อืม เจอรา
คือ ว่า ภาษา ใต้ภาษาใต้คำว่าหราดมันแปลว่าลื่นอยู่แล้วด้วยนะ

โอเคก็เหมือนที่เล่าไปครับก็คือว่าพอเจอหลาที่อายุเริ่มมากขึ้นนะครับ
เจอหลัดถูกถอยลงกลับมาเล่นตำแหน่งที่ลึกขึ้นก็คือตำแหน่ง
ก็เป็นเป็นตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เจอหลานเล่นได้ดีครับ
เพราะว่าเจอหลาดเป็นนักเตะที่เอาจริงไม่ได้ในทุกตำแหน่ง

แล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะแบบคุมจังหวะในการที่จะออกบอลนู่นนี่นั่น
เจอหลาดทำได้ดีตลอดทั้งฤดูกาลเลย
ในฐานะที่ไม่ได้เป็นแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ไม่ได้เป็นแฟนเจอราชด้วย
แต่ยอมรับว่าเฮ้ยเล่นเก่งว่ะ ไม่ธรรมดาว่ะ
คือ เกินด้วย คือถ้าใครดูลิเวอร์พูลในในในปีนั้นอะ

คือแบบอยู่ในแนวลึกแล้วแบบทำหน้าที่

ทำให้เลยเกิดเหตุการณ์

ก็คือเจอหลาดเสียบอลแล้วก็วิ่งไปไล่ตามเดมบ้าบาไม่ทัน

นั้นมันไม่ได้เป็นแต้มที่จะทำให้เราไม่ได้แชมป์นะ

แม้กระทั่งในในทางทฤษฎีมันก็ยังเป็นไปได้
กระทั่งในทางปฏิบัติก็เป็นไปได้อยู่
แต้มถ้าวัดจริงเราชนะรวดก็แต้มเท่าอยู่
แต่ปัญหามันคือสภาพจิตใจที่ทำให้มัน เป๋ ใช่
เรื่องที่มันทำให้ให้เห็นว่ามันเพี้ยนชัดๆคือแบบ มันมันสภาพจิตใจอะ
แล้วก็ มันเป็นแมทใหญ่แมทสุดท้ายด้วยซ้ำ
คือหลังจากนี้เจอทีมระดับกลางหมดแล้ว
ทุกคนก็จะแบบแมทนี้ขอเสมอก็พอแมทนี้ขอเสมอก็พออยู่แล้ว
มันก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้อย่างที่เขา เขา เขาพูดถึงกันแหละว่า ใช่
จนทำให้เขาไม่ ได้มองตา คือมองข้างหน้าอย่างเดียวเลย
ใช่ ตาเขามองข้างหน้าอย่างเดียว มันก็เลยทำให้พลาดเรื่องง่ายๆ
แล้วก็ดันความตลกคือพลาดแล้วดันวิ่งแล้วลื่นอีก
คือถ้าพลาด เฉยๆมันยังไม่มันยังไม่ดูเป็นตัวตลกขนาดนั้นไง อืม
ใช่แล้วลื่น กลายเป็น มีมอีก อะ แล้วพอดันไปลื่นมันก็โอ้โหไปใหญ่
กลายเป็นลื่นแล้วถ้วยหลุดมือโอ้ เจ็บช้ำ
ต่อกันสนุกเลย เจ็บช้ำ
แล้วสารภาพในฐานะแฟนลิเวอร์พูลเลย
ปีนั้นนะครับผมทำรูป นักเตะทุกคนในทีมเอามาทำเป็นมอนทาด
เอามาแบบจัดวางแล้วก็เพื่อจะเอามาปริ้นเข้ากรอบ แบบ อืม

คือบอกเลยว่าตอนนั้นค่อนข้างมั่นใจมาก
ทำไว้แล้วแล้วก็กะว่าจะทำลงตามเพจต่างๆตอนนั้นแล้วจะแจกภาพแชมป์ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ย อืม

ก็เล่าเป็นฉากเลยครับว่า
ความผิดพลาดในวันนั้นก็คือเป็นความผิดพลาดที่เจ็บช้ำที่สุดในชีวิต
เจอหลาดบอกว่ายังไม่สามารถสลัด
เหตุการณ์ในวันนั้นที่เจอเชลซีและเดมบ้าบาออกจากหัวได้เลย
คือทุกอย่างฝังแน่นจนแบบโอ้
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นภาพหลอนอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่แน่ไม่แน่ใจอาจจะอาจจะไม่แล้วก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยคือ
หน้าที่การงานของเจอหลักปัจจุบันก็ค่อนข้างดีนะครับ
แต่เราว่ามันต้องจำแหละพี่บอยมันเป็นเรื่องที่ อืม
คิดเล่นเล่นเพื่อนสนิทล้อแน่นอนอะ อ่าสมมุตินั่ง ปาร์ตี้กันอะ อืม ใช่
ยังไงเจอหลาดก็ต้องโดนเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่แบบ ใช่
โอ้โห เป็นเรื่อง เป็นเรื่องพลาดระดับโลกอะ
ใช่ใช่แล้วดัน แล้วดันเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ด้วย เออ
ใช่ คือแบบ ปีนั้นอะเราเรายังบอกเลยว่าแบบมันเหมือนเขียน
น่ะเหมือนแบบเทพนิยายที่เขียนมาแบบสวยหรูมาตลอดและหักมุมตอนจบอะ
คนที่เป็นพระเอกมาตลอดแล้วมากลายเป็นผู้ร้าย
แต่ความความที่น่าชื่นชมนะ ปีนั้นแฟนลิเวอร์พูลไม่ ไม่ได้มีใครโทษเจอราร์ดขนาดนั้นนะอ่า

ทุกคนทุกคนแบบให้กำลังใจซะส่วนใหญ่แล้วกัน
ก็จะบอกให้กำลังใจแล้วก็เสียดายในความผิด

เข้าสู่ช่วงภาวะถดถอยของเจอราชกับลิเวอร์พูลแล้ว
เพราะว่าสุดท้ายก็คือในมกราปีสองพันสิบห้าครับ
เจอราชก็ประกาศเซ็นสัญญาล่วงหน้า

ในความเป็นจริงก็คือคือเจอหลาดก็อยากจะอยู่ลิเวอร์พูลต่อไปก็
แต่ว่า เรื่องของสัญญาที่เจอหลาดจะได้รับ
จากในสภาวะอายุหลักเลข๓
แล้วก็หลังจากเหตุการณ์เจอลื่นอันที่ว่าเนี่ย
ทำให้เจอราชไม่ค่อยพอใจกับสถานะของตัวเองเท่าไหร่นัก

เบรนแดน ร็อดเจอร์บอกเจอหลาดว่าจำนวนนาทีในการลงสนามของเจอหลาดจะน้อยลง
ด้วยผันแปรจากอายุโน่นนี่นั่น
แต่เจอราชมองว่าตัวเองยังเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อยู่

แล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยก็ถูกลดลงไปเยอะครับ
ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าลดโดนลดค่าเหนื่อย สี่สิบ ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะ แม้ว่าแม้ว่า ตาม ครึ่งหนึ่งอะอ่าใช่ใช่ ใช่เยอะ

ที่ทดแทนค่าเหนื่อยคือโบนัสต่างจะมาชดเชยแต่เจอหลาดมองว่า โอ้ทั้งลดเงิน ทั้งให้ลงสนามน้อยลง

แล้วเราก็เป็นไอคอนแต่เฮ้ยการทรีตอย่างนี้มันก็เป็นการทรีตที่ดูไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่ในฐานะเจอ หลาดนะครับอืม

เปล่ากำลังจะบอกว่า เอ่อ ไม่พูดแทนดีกว่าแต่พูดในฐานะแฟนลิเวอร์พูลคนหนึ่ง

แบรนดอน โรเจอร์เป็น ไม่ใช่คนที่เราไม่ชอบหรือเกลียดนะ แต่เราแค่รู้สึก ว่ามันเรื่องที่เราฝังใจกับเขาอะ อืม
มันคือการทำให้เจอราชไม่อยู่ต่อเจอราชไม่พอ ท่านรองอย่าง แดเนียล แอคเกอร์ เขาก็เป็นคนปล่อย

เขาก็โอเคแหละ ไอเกอร์อาจจะ อาจจะมีความอยากกลับบ้านอยู่แล้วด้วย แต่ แต่มัน มันคือท่านทั้งกัปตันทั้งท่านรองอะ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

คือเราไม่รู้ว่าหรือว่าจริงเขาคิดว่าเจอหลาดเริ่มมีอิทธิพลเยอะไปหรือเปล่า

ในการบริหารเขาอาจจะรู้สึกว่ามันทำงานยากแต่จริง
หลังจากที่เราเห็นหลังนะครับเราก็รู้สึกว่าเจอราด มีอิทธิพลเยอะไป
คือถ้าสังเกตดูผู้เล่นเกินกว่าครึ่งทีมที่ ไม่รู้จะส่งบอลไปไหนแล้วก็ส่งไปที่เจอราร์ด
มันก็ทำให้ สปีดบอลก็ช้าลงจริง

มันก็ทำให้แผนการเล่นก็มีปัญหาอยู่บ้างแหละ
แต่ก็เราแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้นมันปรับจูนกันได้ไง เนาะ อืม ครับ ก็ทำให้
สุดท้ายครับเจอราชก็เลยไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อ
แล้วก็ฤดูการที่แล้วที่จบไป
โดยเป็นการคว้าแชมป์ด้วยการหยุดสถิติ

อันนี้ต้องบอกว่าจริงในช่วงสิบปีที่ผ่านมา
แล้วก็ปรับตกไปเล่นลีกล่างสุดเลยครับ
เราก็ค่อย ทะยานขึ้นล่างสุดเลยเหรอ

ยังไม่สามารถขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้เลย
จนการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นที่ที่เจอหลาดนะครับ
ทำให้ผลงาน ค่อยดีขึ้น อืม
เจอหลาด เล่าให้ฟังว่าบุคคลสองคนครับที่ทำให้
เชลาโอลิเย่กับราฟาเอลเบนิเตส
เจอราชอธิบายว่า กับเชลาลิเย่คือ
ก็คือการจัดการนักเตะได้ดี
ส่วนเบนิเตสเจอหลาดบอกว่าเขาได้อิทธิพลในเรื่องของแท็กติก
เน้นเน้นเลย คือ คือสังเกตนะครับอ๋อ

ถ้าใครดูเอเวอร์ตันนะครับ เบนิเตสจะมีท่าที่แบบ

มันคือรูปแบบของการสั่งเกมรับของของลาฟา

ซึ่งไอ้สิ่งที่ที่ลาฟาเคยเคยตอนเป็นผู้จัดการทีมที่ลิเวอร์พูลครับ
ทำให้เจอหลาดเอาเรื่องแท็กติกที่เขาได้มาตอนนั้น
ไปใช้กับเลนเจอร์เยอะมากเลยอืมคือคือเจอราชบอกว่า
ตอนที่เขาไปคุมเลนเจอร์แล้วไปฟุตบอลยูโรป้าลีกแรกเขาคุมไม่ได้
เพราะว่านักเตะของเรนเจอร์ไม่คุ้นเคยกับรูปแบบของฟุตบอลยุโรป
ก็เลยมีการคุยกับ ลาฟาด้วยซ้ำเพราะว่า แนวทางอย่างเงี้ยจะแก้ปัญหาอะไรยังไง อืม ซึ่ง ซึ่งก็เหมือนได้คำตอบนะครับเพราะสุดท้ายก็คือเหมือนเหมือนเหมือนเจอหลาดจะไปซื้อเพิ่มกองหลังมาที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปมากขึ้นอะไรเงี้ย อืม
แล้วก็เน้นเกมรับครับ ด้วยรูปแบบเกมรับที่เน้นก็คือการใช้ low block ก็คือการรับต่ำ medium block รับกลาง
แล้วก็คอมแพค ไอ้สิ่งที่ที่ลาฟาเคยใช้คือเจอราดก็หยิบจากที่เคย ตอนมาเป็นนักเตะออกมาใช้
ผู้จัดการทีม อืม แต่ว่าจุดที่อันนี้เขาว่ากันว่านะครับ เขาว่ากันว่าก็คือจุดที่เจอหลาด
คือลาฟาลาฟาเป็นกุญสือที่
ผมว่าเขาไม่ได้ให้ไม่ได้ให้อิสระทางการเล่นกับนักเตะมากขนาดนั้น
เขาก็รู้เขาก็รู้ดีว่ามันมันอาจจะเป็นไปไม่ได้นักเตะที่มีพรสวรรค์ในการสร้างเกมสูงๆอะ เราจะ
เราจะไปบังคับให้เล่นตามกรอบมันมันคงไม่ดี
โดยที่เจอหลาดก็เป็นจากที่เป็นนักเตะเกมลุกเนอะก็
ก็เล่นเกมรับมากขึ้นเพราะเขารู้ด้วยด้วยประสิทธิภาพของทีมมันมันมัน
มันยังไปไม่ถึงจุดที่จะแบบเล่นเกมลุกให้แบบ เต็มสูบแบบเป็นไปไม่ได้ อ่า

ซึ่งก็ได้อิทธิพลจากลาฟาเบนิเตสนั่นเอง

ส่วน แน่นอนครับว่า ปลายทางในการคุมทีมของเจอราชเนี่ย
ไม่มีทางครับที่จะอยู่ที่เลนเจอร์

ในอนาคตอันใกล้ ผมเชื่อว่าเขา มองเป้าหมายไว้เหมือนกันว่า
จะมาคุมที่ลิเวอร์พูล
ทุกคนคิดอย่างนั้นเหมือนกันหมดเราว่านะ

คือหลังจากที่ออกไปท่องยุทธจักรมาแล้วเนี่ย

ยังไงซะสุดท้ายเจอหลาดมันก็ยังคงเป็นไอคอนของลิเวอร์พูล
และการที่ วันหนึ่งที่เจอราดกลับมาคุมลิเวอร์พูลมันจะเป็น
เอ่อ บทละครที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบอะ
แล้วยิ่งถ้าเจอหลาดทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์
สักครั้งนึงเนี่ยมันจะมันจะจบแบบ
เออชีวิตนี้นอนตายตาหลับของเจอหลาดจริง
ริงอะ อืม
ก็หวังว่าอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเจอราร์ดเนี่ย
เขาก็คงมีความคิดนั้นอยู่แล้วแหละ
รวมถึงเราว่าทุกคนน่ะน่าจะคิดไปในทางเดียวกันว่า
รุ่นพี่ที่เป็นตำนานเฮ้ยกลับมามันก็น่าเชื่อถือในเรื่องของ
เอาจริง สำหรับเรา อันนี้ อันนี้นอกเรื่องนิดนึง แต่เราแค่รู้สึกคล้ายๆกันคือ อืม
นัก เมื่อเทียบกับ เมื่อเทียบกับ กุญสือทีมชาติไทยคนอื่น
คือมีจิตวิทยาสูงมากในการควบคุมทีม
จะเห็นว่าความสนุกหรือชีวิตชีวาในการเล่นฟุตบอลมันเยอะ
เหมือนกับเหมือนกับซิโก้เขาปลุกผีปลุกแบบความบ้าพลังของเด็กได้เยอะ
เราว่าเจอหลาดน่าจะมีส่วนผสมนี้เหมือนกันนะ
แล้วก็เมื่อกี้ถึง พูดถึง พี่โก้พี่โก้ก็เชียร์ลิเวอร์พูลไงเห็นด้วย
ก็เลย ดูดูเข้าข้อกันดี อ๋อ

เหมือนถูกตัดออกจากกองมรดกอะครับ เออนั่นแหละครับ อืม อืม อ่าก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวของเจอราร์ดที่เราเล่ากันมาห้าสิบกว่านาทีครับ
ยังถ้าตอนที่พูดหนูนี่ยังไม่ไม่ได้ทิมอะไรเนาะ หรืออาจจะไม่รู้

พูดมาเนี่ยเหมือนจะยังไม่ต้องทิมอะไรสักเท่าไหร่นะ

ก็ยังดีนะก็ถือว่าไม่ยาวมาก

ใช่แต่ว่าแม้จะไม่มีบันลังนะครับ
คงไม่มีใครปฏิเสธครับว่านี่คือนักเตะที่ดีที่สุด
ของลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีก
ผมไม่ใช้คำว่าคนหนึ่งในริวภูนะผมใช้ว่าดีที่สุดของลิเวอร์พูลด้วย
อืม ก็น่าจะน่าจะเป็นอย่างนั้นจริง
คือคือคำว่าดีที่สุดเราก็ไม่ได้พูดว่าเก่งที่สุดอยู่ดี
มันมันทุกอย่างการเป็นตำนานการเป็นเด็กฝึกหัดเกิดที่นี่
เลยนะ แบบ เด็กลิเวอร์พูลโดยแท้ นะครับแบบไม่ เออมันมันทุกอย่างมันมันเหมาะสมใช่ใช่ ใช่
จัดการทีมก็ตามทุกคนก็น่าจะ รอวันนั้นอยู่เหมือนกัน อืม
ลูกหม้อลูกหม้อหนึ่งคนที่จะ หวังว่าจะกลับมา

นี้อะ น่าจะอีกหลายปี

ถ้าบอร์ดไม่หน้ามืดตามัวจนเกินไปคงไม่ปลด

เขายังไม่น่าจะรีบไปคุมทีมชาติเยอรมัน

หรือดูพวกพวกคลิปอะไรที่แบบ

ความน่ารักของของเวลาเพื่อนเพื่อน

โกคือซิโมมิยูเล่ตอนนั้น

ก็สั่งตั้งกำแพงนะด้วยสีหน้าที่โกรธมากแบบ

สั่งแบบ จริงจังซีเรียสอะ
เฮ้ยกู จะโดนยิงแล้วมึงต้องรีบมาตั้งกำแพงสิวะอะไรเงี้ยอืม
ยังรู้สึกคำนี้มันน่ารักเลยอะชื่อชื่อเล่นเขาก็แบบ
นั่นแหละครับก็เป็นเบบี้จีของเรา ครับ
ทีมเชียร์ ลิเวอร์พูลก็ หวังว่าหวังว่าจะเป็นหนึ่งคนที่ เอ่ อืม

ใช่ จะชอบไม่ชอบหรือจะจะเป็นเชียร์ทีมอื่นฝ่ายตรงข้ามใดๆก็ตามแต่
แต่ก็เชื่อว่าในสปิริตแล้วก็น่าจะเห็นว่าเนี่ยแหละหนึ่งใน
หนึ่งในนักเตะระดับสุดยอดหนึ่งคนของของโลกฟุตบอลยุคใหม่เลยก็ว่าได้
ก็คิดว่านั่นแหละเราน่าจะเป็น เป็น เอ่อ การพลิกอัพหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลมาเล่าให้ฟังในวันนี้

หนังสือ เอ่อ ของเจอราร์ดก็ไปลองหาอ่านดู เขาเขียนไว้ ค่อนข้างเพลิดเพลินอยู่ใช่ อืม
อยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุแปดอะตอนนี้ตอนนี้ สี่สิบเอ็ดแล้วป่ะ

เออน่าสี่สิบสี่สิบเอ็ดอะเขาเกิดนั่นอะประมาณ เอ่อแปดหนึ่ง แปด แปดหนึ่ง สี่สิบ เอ็ดครับ
เลขแปดเลขแปด เลขแปดของเจอราร์ดเนาะ
ก่อนหน้านี้เขาใส่สิบเจ็ดนะบวกกันก็เป็นแปดอยู่ดี

แต่ไปอยู่อเมริกาก็ใส่หมายเลขแปดนะ

คอริมอร์มั้งเออไม่ไม่ไม่ทันกัน

แค่นี้ก็ ปาไปชั่วโมงแล้วเนี่ย
เช่นเดิมเราก็ยังอยู่กับ ท่านผู้ฟังทุกวันเสาร์ประมาณบ่ายสองโมง นะครับ
บ่ายแก่ๆวันที่ มีบอลเตะในช่วงกลางคืน

ฟังกันก่อนกลางคืนก็เตรียมดูบอลนะครับ
ก็ ฝากติดตามช่องทางหน่อยพี่บอย
ช่องทางก็มีหลายช่องทางครับ

ก็เรียกว่า มีทุกช่องทางครับ Podbean

มี กูรูฟุตบอลอย่างพี่บอย
เสาะหาข้อมูลทำ ทำ เอ่อ วิทยานิพนธ์

คือถ้าผู้ชมเห็นสคริปต์นี้ก็
ที่ไม่นับที่พูดพูดนอกเหนือสคริปต์อีก
นี่ข้อมูลค่อนข้างจะแน่นเหลือเกิน

อยากให้เราไปหาข้อมูลหรือพูดถึงใครก็

เลขเก้าต้องต้องพูดถึงกองหน้าครับ

เดี๋ยว ว่ากันอีกที
เป็นกองหน้าเป็นคนหรือเป็นอะไรเรายังไม่บอก

ใช่เพราะสคริปต์ยังไม่เสร็จ
นั่นแหละครับกองหน้าแน่นอนเบอร์เก้าอย่างคู่กับกองหน้า
ครับเดี๋ยวรอฟังกันดูว่าจะเป็นกองหน้าที่ทุกคนคิดถึงใช่
หรือกองหน้าคนที่คุณชื่นชอบหรือเปล่ายังไม่บอก อืม
อันนี้ก็ สมควรแก่ เวลาแล้วเนาะ อะ ประมาณ นี้
ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ
ยังไงก็ร่ำลากันไปก่อนนะครับ
ก็ ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วย
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ดูบอลให้สนุก
ก็วันนี้เราสองคนน่าจะต้องร่ำลากันไปก่อน

เท่านี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะ
รื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที